นี่สองส่วนค่ะเขื่อนป่าศักดิ์เนี่ยมีการออกหนังสือเร่งด่วนเลยนะคะว่าจะมีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้น
แปลว่าสามจังหวัดเนี่ยต้องฟังจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวบอกนะคะ
ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการออกประกาศเตือนฉบับที่เจ็ด ทั่วทุกภาคยังคงเจอกับฝนนะคะ
ยังคงเจอกับฝนนะคะมาดูหน่อยค่ะ
ประกาศฉบับที่เจ็ดของกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อวานนี้
มีการประกาศนะคะบอกว่ายังคงมีฝนตกหนัก
หนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศไทย
ต่อเนื่องเลยนะคะก็คือตั้งแต่เมื่อวาน

เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านประเทศเมียนมา
และภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณประเทศลาวตอนบนและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในทะเลอันดามัน
ไม่ต้องแปลความอย่างอื่นเลยแปลว่า ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ยังต้องเจอกับฝนหนักกว่านั้นคืออะไรน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ให้ดูรายภาคเลยค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือมีจังหวัดไหนบ้าง
เอาฟังดูนะว่ามีจังหวัดท่านหรือเปล่านะ
ค่ะภาคเหนือแม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
สุโขทัยกำแพงเพชรและตาก
คุณผู้ชมดูกราฟิกตามไปด้วยก็ได้นะคะหน้าจอ
ท่านจะได้แบบเออแคปไว้ก็ได้นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
น้องคายบึงกาลสกลนครนครพนมนะคะ ภาคกลางหนักหนัก
คือนครสวรรค์กับอุทัยธานีภาคตะวันออกระยองจันตราดค่ะ
ส่วนภาคใต้ภาคใต้นี่ก็ต้องระวังนะ
เพราะนอกจากเจอกับฝนแล้วคลื่นลมในทะเลครับ
มรสุมอันนี้ต้องระวังอย่าออกไปเล่นทะเลตอนนี้นะคะ
เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรระนองพังงาภูเก็ต
กระบี่ตรังและสตูลค่ะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลยังคงมีฝนตกในฝนตกหนักใน
บางพื้นที่นะคะ อะนี่เป็นภาพรวมนะที่กรมอุตุวิทยา
เอาออกมาเตือนให้พี่น้องชาวไทยต้องระมัดระวังนะคะ ครับ
ทีนี้ไปดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์หน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าศักดิ์ชลสิทธิ
ในอำเภอพัฒนานิคมของจังหวัดลบบุรีนะคะ มีหนังสือด่วนที่สุด
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสามจังหวัดด้วยกัน ท่านฟังนะคะ อืม
จังหวัดลบบุรีหนึ่งละสระบุรีสองพระนครศรีอยุธยาสามค่ะ
เพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนในจังหวัดของท่านเนี่ย ครับ
เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ที่
เห็นบอกว่าจำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้นจากอัตราเดิมคือที่ระบายกันเนี่ยนะคะ
สองร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ตั้งแต่เที่ยงวันนี้ตั้งแต่เที่ยงวันนี้นี่ระบายเพิ่มเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร
หลังจากที่มีการประกาศระบายน้ำเพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักเนี่ย
สูงขึ้นอีกประมาณเก้าสิบเซนติเมตรถึงสองเมตร แม้ว่าปริมาณเนี้ย ครับ
มันจะไม่ทำให้น้ำล้นตลิ่งหรอก แต่จำเป็นต้องติดตามสถานการณ์รายวัน ครับ
เพราะมันมีผลผลพวงสองส่วนนะคะไอ้น้ำล้นตลิ่งไม่ล้นตลิ่งเนี่ย
หนึ่งเรื่องของการระบายน้ำจากเขื่อนป่าศักดิ์สองฝนที่จะตกลงมาเติม ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เรียนบอกไปเนี่ย
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ลบบุรีสระบุรีอายุทยา
อันนี้มันใกล้กรุงเทพมาเรื่อยนะ เดี๋ยวมันจะเป็นปฐุม ใช่
ปฐุมเข้ากรุงเทพใช่ไหมนี่ค่ะขอบคุณเลยนะทีมงาน
กรมอุตุเตือนท่านดูเลยนะคะหน้าจอต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก
จังหวัดไหนบ้างอย่างไรบ้างนะคะ ครับ